คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้สไลด์ไอจีดูสไลด์ไปสไลด์มา
เจอกับแมทพิรณีหลายคนต้องร้องว้าวกับสีผมสีใหม่ของเธอนะคะนี่
สีแดงแปร๊ดเลยจริงว้าวจริงเออหลายคนตกออกตกใจนะคะ
ซึ่งงานนี้ก็มีเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงเข้ามาแซวกันยกใหญ่เลยนะ
คือสีผมนี่แสบตามากแจ่มมากนะคะเจ้าตัวได้โพสต์ไอจีสตอรี่บอกว่า
เป็นแอเรียลก็คือเป็นเจ้าหญิงแอเรียลนั่นเองนะคะ
แคปชั่นที่โพสต์ลุคใหม่เปรี้ยวปรี๊ดลงไอจีแมทบอกว่า
ได้ไม่ได้ก็ต้องได้แล้วแม่แฮชแท็กอะไรว่าไปรออ่าน
อันนี้อาจจะบอกชาวเน็ตก็ได้อยากจะเม้นอะไรก็ว่ามานะ
แล้วต้องบอกว่าแมทเนี่ยนะก็น่าจะอ่านคอมเมนต์เพลินเลย
เพราะว่าเพื่อนพี่น้องในวงการเข้ามาชมกันเยอะเลย
เกรทวรินทรบอกว่าโหน้องแมท
มิวนิถาก็บอกว่าสุดอะแอเรียลที่แท้ยอม
และพี่อ้อมพิยดาถึงกับเอ่ยปากชมเลยบอกว่า
สุดยอดแม่เห็นแล้วอยากทำบ้าง
อืมอะแน่นอนคุณผู้ชมค่ะจะปีใหม่แล้วแล้วก็ปรับลุคกันหน่อยนะคะ

เดี๋ยววันนี้มีไอเดียเปลี่ยนลุคจากเหล่าซุปตามาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ
ไปส่องความแซ่บคนอื่นกันบ้างนี่เลย

กับสีผมทูโทนแสนเก๋แบบนี้นะจ๊ะ

เจนี่แบ็คพิงเขาทำสีนี้

ฝั่งสาวผ่านไปไปดูหนุ่มกันบ้างค่ะ

เจมส์เจมมี่เจมส์นั่นเองนะคะคนนี้

สายใครสายมันชอบแบบไหนจัดเลย